คือมีเสียงวิจารณ์นะคะว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ตรวจค้นอาวุธที่บ้านพักของเครือข่ายโกติเนี่ย
มีการจัดฉากหรือเปล่าวิจารณ์กันตั้งแต่วันแรก
เริ่มต้นในการตรวจค้นเลย รัฐบาลบอกว่าไม่หวั่นไหว
กังวลใจในเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของทนายความของนายทักษิณ
ทักษิณนะคะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ดำเนินรายการ
การเคลื่อนไหวของโกตินะคะ เรื่องนี้บานปลายจริงๆคุณผู้ชมคะ
กลายเป็นประเด็นทางการเมืองเมื่อนายชุมสายศรียาภัยทนายความ
รับมอบอำนาจมาจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท ให้ดำเนินคดีกับนายยุคน
วิเศษสังผู้ดำเนินรายการและนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
บรรณาธิการอำนวยการสำนักข่าวทีนิวส์ที่ร่วมกันดำเนินรายการแล้วก็
แสดงความคิดเห็นในรายการนะคะลักษณะเข้าข่ายหมินประมาทในธรรมนอง
ที่ว่านายทักษิณและนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของนายโกติแล้วก็มีการกล่าวให้ร้ายว่า
อดีตนายกทักษิณในเรื่องอื่นๆคือให้ร้ายในหลายเรื่องเลยนะคะ
อดีตนายกทักษิณก็เลยมอบหมายให้ทนายความเข้าแจ้งความ
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันเลยค่ะว่า
รัฐบาลและคอสชไม่หวั่นไหวไม่หวาดหวั่น
กับข้อกล่าวหาว่าจัดฉากการเข้าตรวจค้นบ้านพักเครือข่ายของนายโกติ
ซึ่งก็เรียกร้องว่าโกติกลับมาเถอะกลับมามอบตัวซะเถอะนะคะ
ส่วนผู้ที่แสดงความเห็นไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็ควรพิจารณาบทบาทของตัวเอง
และร่วมรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเพราะถือเป็นการขยายความสร้างความขัดแย้ง
และเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความสามัคคีปรองดองภายใต้หลักนิติธรรมค่ะ